ส่วนคลิปที่จะให้ดูเนี่ยนะคะชาวบ้านหลายคนเห็นคลิปนี้บอกว่า
เฮ้ยนี่คนทั้งคนนะไม่ใช่ขยะ
ทำไมคุณขับรถกระบะแล้วเอามาทิ้งเหมือนขยะแบบนี้

มีรถกระบะติดคอก เอาคนมาลากลง
ทิ้งไว้ข้างถนนแล้วก็ขับรถหนีออกไป

ลากคนทิ้งลงข้างทางง่ายแบบนี้เลยเหรอ
ฉี่แตกเยี่ยวแตกเต็มพื้นเลย
กู้ภัยเขาช่วยกันประถมพยาบาลจนฟื้นค่ะ
แล้วก็ช่วยกันพยุงเข้ามา ข้างถนนเพื่อหลบแดดนะคะ
สอบถามข้อมูลเบื้องต้นแล้วก็โทรหาญาติค่ะ
ขอบคุณเจ้าของคลิปด้วยนะคะรายละเอียดให้มาค่อนข้างเยอะนะคะ

ผู้หญิงที่เป็นพลเมืองดีเนี่ยถ่ายคลิปแล้วก็
อีกทางหนึ่งก็โทรหาเจ้าหน้าที่กู้ภัย
พอกู้ภัยมาถึงก็เร็วทันใจดีนะคะ

ปฐมพยาบาลชายคนที่ถูกทิ้งไว้ข้างถนนนะคะ
แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อโควิดก่อนเบื้องต้น
สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ความบอกว่า
คนขับรถกระบะที่นำเขามาทิ้งเนี่ย

เห็นว่าลูกจ้างเมาลุกขึ้นทำงานไม่ไหว
ลากตัวขึ้นมาบนรถกระบะ

พอชายคนนี้ได้สติกู้ภัยก็เลยพาไปส่งบ้านญาตินะ
ชาวเน็ตบอกว่าแหมนายจ้างก็ทำไม่ถูกนะ
เมาทำงานไม่ได้เนี่ยแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะ
มาทิ้งเขาข้างถนนแบบนี้เสี่ยงอะไรรู้ไหม
ถ้ารถเกิดอุบัติเหตุเสียหลักมาทับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่นายจ้างควรทำคือ
ควรรอให้ส่างเมาแล้วก็คุยกับเขา

ถ้ายังเมาก็ไม่ต้องทำงานก็เลิกจ้างไปก็แค่นั้น
แต่ไม่ใช่วิธีการแบบนี้อันนี้ชาวเน็ตเขาวิจารณ์กัน นะคะ จะมา อัปเดตคลิปนะคะที่ลงไปที่ว่า